ฝนตกสิ่งที่ตามมาคือน้ำขังและน้ำขังก็ทำให้ถนนลื่น
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะขับรถเพิ่มความระมัดระวังด้วย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปอุทาหรณ์ฝนตกถนนลื่นกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะนี่เป็นกล้องหน้ารถของรถทัวร์คันหนึ่งนะคะ
เขาขับตามมาเดี๋ยวให้ดูอีกสักครั้งค่ะให้ดูอีกครั้งนะคะ
ขับมาดีเลยแต่ละคนอยู่เลนของตัวเอง
ด้านซ้ายมาแล้วค่ะรถกระบะแซงมาแล้วเนี่ยแล้วหมุนเองอะ
แล้วรถบัสเขาเบรกไม่ทันไงคะพุ่งชนเข้าไปเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหกโมงเช้าถนนพหลโยธินขาออกนะคะช่วงคลองหลวงปฐุมธานีค่ะ
เขาบอกว่าจริงตอนนั้นนะฝนหยุดตกแล้วแต่น้ำมันขังถนนมันก็เลยลื่นเป็นช่วง
หลังเกิดเหตุการณ์ค่ะคนขับรถกระบะป้ายแดงอาการเป็นยังไง
บาดเจ็บเลยเนี่ยคนนี้บาดเจ็บแต่เป็นการบาดเจ็บเล็กน้อย
ทางกู้ภัยก็เข้ามาช่วยเหลือประถมพยาบาลเบื้องต้นแบบนี้นะคะ
กู้ภัยเองค่ะขอคลิปจากรถบัสที่เป็นคู่กรณี
ป้ายแดงเนอะอาจจะไม่มีความชำนาญในการขับรถด้วยควบคุมรถไม่ได้เนอะ
ก็ลื่นด้วยนะ มีคนถามทะเบียนมีไหมฮะ ใช่ค่ะ

มีค่ะ ทะเบียนอะไรฮะ
อ๋อก็ป้ายแดงพอดีอะเนอะ

ค่ะ ยังอยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ทีนี้เป็นกล้องวงจรปิดค่ะ จับภาพให้คุณผู้ชมดูไปเลยนะ
ผู้หญิงสูงอายุผมขาวเดินอยู่ริมถนนในซอยค่ะ
จู่มีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะคะเดินอยู่นะคะ
จักรยานยนต์พ่วงข้างมาเลยค่ะโครม
ตัวที่ชนคือตัวพ่วงข้างน่าจะกะระยะไม่ได้
พ่วงข้างเนี่ยชนคุณยายคนนี้กระเด็นตกลงไปในป่าข้างทางเลย
คุณผู้ชมดูต่อเลยว่าคนขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเขาทำยังไงคะ ยังไงฮะ

ตุ้ม รวมกลับมาช่องเก่าเออ แสดง
ลงมาปวดแล้วเนี่ย ปวดขาปวดแขนแล้วเนี่ย
พ่วงข้างเป็นผู้หญิงวัยกลางคนนะคือแทนที่ตัวเองเนี่ยจะขี่ชน
ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงชาราเนี่ยตกข้างทางไปแล้วแต่ลงไปช่วยเปล่าค่ะ
คิดอยู่คิดว่าจะทำอะไรดีเจ็บเลยเจ็บแทนเจ็บแทนเลย
แล้วก็ล้มลงไปเลยแบบแบบนี้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอย
วัดดอนทองค่ะอำเภอพนมสารคามฉะเชิงเซานะคะตอนแรกเนี่ย
หลังจากเกิดเหตุการณ์กู้ภัยเขาก็มาถึงนะพลเมืองดีเขาก็เข้ามาช่วย
ใครเจ็บอะไรอะไรยังไงเขาก็ถามไปเนี่ยนะผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่า
ก็ชนแหละแต่ว่าก็คนแก่เขาเดินออกมาไม่ดูทางไง
และฉันก็เจ็บด้วยเนี่ยฉันก็เจ็บด้วยคือไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด
โบ้ยคนแก่ผิดอีก เออไม่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยขี่ไปชนเขาแบบไม่ระวังเนี่ยนะคะ
ก็เลยเปิดภาพกล้องวงจรปิดให้ดู อ๋ออ๋อผิดผิดผิดก็ได้ก็ต้องยอมรับแหละ
เพราะกล้องวงจรปิดมันชัดขนาด ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดก็คงจะไม่ได้ยอมรับอะไรนะครับ